มีเหตุประทึกเกิดขึ้นกับรถไฟฟ้าที่กำลังก่อสร้าง
คราวนี้มันเกิดขึ้นอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ

ว่าตอนประมาณสักตีหนึ่งครึ่งที่ผ่านมา
นี่คุณผู้ชมดูภาพนะคือคานตรงต่อหม้อเนี่ยมันพังถล่ม

เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูภาพเต็มกันหน่อยค่ะ
โอ้โหนี่แหละครับนี่แหละครับจังหวะนี้แหละฮะที่มันถล่มลงมานะฮะ
ใช่ค่ะคือตอนนั้นยังเห็นคนแล้ววิ่งออกมาอยู่เลยนะคุณสืบสกุล
เป็นห่วงนะคนงานเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะคือคานคอนกรีตต่อหม้อรถไฟฟ้าสายสีชมพู

คนงานเนี่ยเขาต้องตรงมุมซ้ายต้องวิ่งหนีตายออกมา
แล้วเกือบนะเกือบจะไม่ทันลูกศรสีเขียว
คุณผู้ชมดู ใช่โอ้โห คนงานเขานั่งพักอยู่นะฮะ
แล้วเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นตอนตีหนึ่งครึ่งไงคะ
ที่สถานที่ที่กำลังก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีชมพู
สถานีศรีรัฐบริเวณเกาะกลางถนน
ตรงนั้นเนี่ยมันอยู่แถวหน้าแม็กโคร
แจ้งวัฒนะเส้นแจ้งวัฒนะที่เขากำลังก่อสร้างอยู่นะครับ
แล้วก็ช่วงเวลาที่คานตัวนี้ต่อหม้อตัวนี้มันถล่มลงมา
คือมีคนงานกำลังเทคอนกรีตอยู่ข้างบนต่อหม้อเลยนะ

แล้วคือเขาเพิ่งเทได้ไม่กี่นาทีเอง
ครับคือพอต่อหม้อมันถล่มลงมา
คนงานเนี่ยก็โอ้โหหล่นลงมาด้วยถลายลงมาด้วยนะฮะ
ใช่น้ำหนักของแท่งคอนกรีตทั้งสองแท่ง

แล้วก็มีเหล็กนั่งร้านล้มพังกระจายเกลื่อนถนน

ทีนี้เหตุการณ์นี้มีคนเจ็บนะคุณผู้ชม
ราย มีนายธนพงศ์กองศรีอายุ ยี่สิบสี่ ปี
ซึ่งก็เป็นวิศวกรผู้คุมงาน
มีนายสงบบุญศรีอายุสามสิบสี่ปีเป็นคนงาน
นายนรงศักดิ์บริรักษ์อายุยี่สิบเก้าปี
นายไหม้อายุ สามสิบสี่ ปีเป็นคนงานชาวเมียนมา
แล้วก็ในกุลอายุสิบเก้าปีเป็นคนงานชาวเมียนมาร์เหมือนกัน
ทีนี้เจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องรีบมาช่วยเหลือคนเจ็บนะคะ
แล้วก็เอาตัวส่งโรงพยาบาลชลประธานปากเกร็ด
ครับถ้าได้เห็นคลิปเหตุการณ์ในการที่เจ้าหน้าที่เข้าไปช่วยเหลือ
เจ้าหน้าที่ก็ค่อนข้างจะโอ้โห สับสนเลยนะฮะ

แล้วไม่รู้ว่ามีใครติดอยู่ใต้ซากต่อหม้อหรือเปล่า
เพราะว่าได้ยินเสียงเจ้าหน้าที่คนหนึ่งบอกให้อีกคนไปดูตรงนั้นหน่อย
ไม่รู้ว่าคนงานคนหนึ่งถูกทับคอหักหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ฮะ
เราก็เป็นห่วงว่าคนงานทั้งห้าคนอาการเป็นอย่างไรบ้าง
ค่ะคือตอนนี้เนี่ยนะคะคนงานอย่างที่บอกว่ามีคนเจ็บเนี่ย
แล้วก็ไม่ได้มีรายชื่อผู้เสียชีวิตนี่ถือว่ายังโชคดี
อันนี้ตอนที่ไปนำตัวออกมาเนี่ยนะคะคือคนเจ็บเนี่ยก็ยังพอมีสติอยู่
จากการสอบสวนก็ทราบบอกว่าก่อนเกิดเหตุ
วิศวกรที่เป็นโฟร์แมนคุมงานเนี่ยนะคะคือนายธนพงศ์
ก็พาคนงานสี่คนขึ้นไปบนต่อหม้อมันสูงสักประมาณ หกถึงเจ็ด เมตร
ก็จะเทคอนกรีตเชื่อมต่อประกบกับโครงสร้างแท่งคอนกรีต
บริเวณหัวเสาและแท่งคอนกรีตข้างซ้ายแล้วก็ขวา
พาดรองรับน้ำหนักอยู่บนคานเหล็กค้ำยันแล้วก็เหล็กนั่งร้าน
ทีนี้ตอนที่กำลังเทคอนกรีตอยู่เลยค่ะคุณผู้ชม
จู่เหล็กนั่งร้านทั้งสองข้างเนี่ยมันซุดตัวแล้วมันก็พังลงมา
แท่งคอนกรีตก็เลยตกกระแทกพื้น
ทีนี้ ห้าคนที่อยู่บนตอหม้อกำลังทำงานก็ร่วงตามลงมาด้วย
เบื้องต้นนะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ปากเกร็ดก็สันนิษฐานนะ
บอกว่าโครงสร้างของเหล็กค้ำยันแล้วก็นั่งร้าน

นี่แหละค่ะก็เลยเป็นเหตุให้คานคอนกรีตมันพังแล้วก็ถล่มลงมา
แต่ว่าเมื่อคืนนี้โชคดีที่มันตอนดึกไงรถมันอาจจะไม่เยอะมาก
คุณคิดดูสิถ้ามาเกิดขึ้นช่วงเวลาเร่งด่วนตอนเช้านี่ความเสียหายมากกว่านี้แน่นอน
เส้นแจ้งวัฒนะการจราจรติดขัดนะครับ

บอกว่าได้สั่งการให้กลุ่มบริษัทที่ปรึกษาโครงการ
และผู้รับจ้างก่อสร้างโครงการ

แล้วก็มีการชี้แจงให้ประชาชนเข้าใจว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นนะครับ
จากการตรวจสอบเบื้องต้นพบว่าเป็นเหตุจากโครงค้ำยันชั่วคราว
คุณผู้ชมต้องฟังดีคิดภาพไปด้วยนะฮะ
โครงค้ำยันชั่วคราวระหว่างติดตั้งคานสำเร็จรูปเชื่อมกับเสา
มันซุดนะฮะเนื่องจากมีฝนตกต่อเนื่องในพื้นที่หลายวัน
ทำให้สภาพดินที่มันไว้ตั้งค้ำยันชั่วคราวอ่อนและซุดตัว
ประกอบกับมีน้ำหนักจากคอนกรีตที่เทเชื่อมคานสำเร็จรูปกับเสา
ทำให้เกิดการซุดตัวของค้ำยันและคานสำเร็จรูปมันก็หลุดหล่นลงนะฮะ
เหตุการณ์ดังกล่าวมีผู้ได้รับบาดเจ็บห้าราย
โดยบาดเจ็บเล็กน้อย สี่ ราย ขณะนี้สามารถกลับบ้านได้แล้วนะฮะ
แล้วก็มีผู้บาดเจ็บอีกคนนึงต้องรอดูอาการนะครับ
เพราะว่าเนื่องจากสมองได้รับความกระทบกระเทือน
คนที่บาดเจ็บแล้วก็รอดูอาการเป็นคนงานชาวพม่านะครับ
รฟมได้กำชับให้ตรวจสอบทุกจุดที่มีการใช้คอนกรีต
รับน้ำหนักคานสำเร็จรูปในลักษณะเดียวกันนี้นะครับ
ในเส้นทางการก่อสร้างรถไฟฟ้าทุกแห่งเลย

ที่ผมให้คุณผู้ชมฟังให้ดีเพราะว่าเขาบอกว่า
เป็นเหมือนโครงค้ำยันชั่วคราว
เพราะเดี๋ยวหลายคนบอกโอ้โหต่อหม้อที่เห็นใหญ่เนี่ย
มันไม่แข็งแรงเหรอ ไม่แข็งแรงหรือเปล่า
ต้องตรวจสอบทุกต่อหม้อหรือเปล่า
แต่นี้มันเป็นการค้ำยันชั่วคราวไว้ก่อน
ค่ะนะฮะดังนั้นไอ้ตัวที่มันหักที่มันแตกที่มันพังเนี่ย
คือตัวค้ำยันชั่วคราวนะครับ
มันก็เลยทำให้ตัวต่อหม้อที่กำลังเทคอนกรีตอยู่มันเอียงลง
ใช่ค่ะทีนี้พอเหตุการณ์มันเกิดขึ้นช่วงตีหนึ่งกว่า

ว่าเส้นนั้นนี่การจราจรจะเป็นยังไง
จะเปิดใช้ได้หรือยังรถจะติดหรือเปล่า
นี่คุณผู้ชมเป็นภาพบรรยากาศเมื่อเช้านะคะ

ก็นำคนงานเร่งเก็บซากชิ้นส่วนต่างที่มันพังลงมา
รวมถึงเคลียร์ปูนซีเมนที่ไหลลงมากองอยู่กับพื้นผิวถนนออก
เป็นการคืนผิวจราจรจนประมาณช่วงเช้านี้หกโมงเช้า
ก็สามารถเปิดใช้ถนนได้เป็นปกติแล้วนะคะ
ส่วนจุดที่เกิดเหตุคานมันพังถล่มเนี่ยนะบริษัทผู้รับเหมาเขาก็เอาผ้าใบเนี่ยมาปิดคลุมไว้รวมถึงห้ามไม่ให้บุคคลภายนอกเนี่ยเข้ามาใน
ที่แหมเอาจริงเราก็อ่านข่าวตอนนี้ก็ยังมีการก่อสร้างรถไฟฟ้าเนี่ยหลายสาย ครับ
แล้วเราก็จะได้ยินสิ่งของร่วงหล่นลงมาบ้าง

แต่นี่มันพังลงมาทั้งต่อหม้อเลยนะฮะ